โดยเฉพาะคู่เอกหมัดซ้ายโป้งเดียวพี่ชัยจอดเลย
ปิดบัญชี ล้างแค้นได้สำเร็จนะครับ ครับผม
ครับไข่หวานเล็กครับต่อหลักสอง
ใช้เวลา สอง นาที สี่สิบสอง วินาที
เอาชนะเทคนิคเกิลน็อกเอาท์ไปในยกที่สามครับ
เอาไปเลย สามพัน บาทครับผมจากกาวซีเมนต์จระเข้เขียวนะครับมอบให้
ก็ขอบพระคุณกาวซิเมนจราเข้เขียวด้วยนะครับ
ยิ้มชื่นบานทั้งคนให้และก็คนรับนะครับ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดครับคู่ที่ห้านะครับวันนี้โอ้โห
หมดคู่เอกเพิ่งสี่โมงครึ่งเองพี่ชัย วันนี้ชกกันเร็วมาก นะ ครับ มีเวลาเหลือเยอะครับ
ติดตามบนเวทีครับคู่นี้ว่ากันว่าเป็นสุดยอดแห่งมวยดาวรุ่งนะครับ
ส พี ครับ ครับ มวยคู่ที่ห้านะครับ
วุฒิสกสุไหงยิม ชื่อเข้มแข็ง อินจันอัด เข้มแข็ง ชื่ออะไรนะ โอ้โหชื่อ
ทั้งเข้มทั้งแข็งนะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัด ครับ
นครราชสีมา ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง
แพ้สิบหกครั้งเสมอห้าครั้งครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ
เป็นชาวจังหวัดราชบุรีครับ ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบเอ็ด ครั้ง
แพ้ ยี่สิบเก้า ครั้ง มวยคู่นี้นะครับเวทน้ำหนัก ร้อยสิบเก้า ปอนด์เท่ากัน อืม
ครับ มุมแดงก็อยู่ในทีมงานของพิจิตรสารยานะครับ
เห็นแล้วนะครับใช้สีเสื้อการสนับสนุนของทนายเคล็อกสาม
ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะนายเคออกนานแล้ว ฝ่ายแดงนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ ครับ
ร้อยเอก ร้อยเอกสมบูรณ์รัตน รัตนภัยวงศ์ครับ อ่า
มุมแดงลอยกว่านะพี่ชัยนะ มุมแดงนี่มีพิจิตรสารยานะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลขณะที่น้ำเงินนี่มีสทมงคลนาคเนียมครับ
จากราชบุรีเลยครับลายนี้ค่ายมวยลุยเขาขวางครับ
ไปมาแล้วด้วยบรรยากาศที่ค่ายดีมากนะครับฝั่งตรงข้ามนี่เป็นเอ่อ
เป็นถ้ำค้างคาว พอนักมวยซ้อมมวยเสร็จนี่ไปดูค้างคาว
ค้างคาวร้อยล้านครับ อ่าค้างคาวร้อยล้าน
วันนั้นผมไปมาผมบินตามค้างคาวไปเลยไปหาอะไร กินเหมือนกัน ครับ
คู่ที่ห้านะครับ ยกแรกส่งต่อให้พี่ปะและพี่บุ๋มครับ ยกที่หนึ่ง ท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นคู่นำหลังคู่นำรายการแล้วนะครับคู่นำรายการนั้นไข่หวาน
เล็กต่อหลักสองก็เอาชนะ ที เค โอ ก้องนครบาลสองกิลุงโลดไปในยกที่สาม นี่เป็นหลัง
คู่เอกครับคลังอาวุธกางเกงสีแดงวันนี้คงจะเตรียมอาวุธมาเยอะน่าดูเลยมาเป็นคลัง
แสงหรือเปล่า น้ำเงินแก่นศักดิ์ลูกเขาขวาง เจ เอส พี หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์พี่ปะ อืม ลูก

คลังอาวุธสกสุหายยิมตอนนี้เขา
ลังมาแรงนะเขามียอดมวยตัวหนึ่ง
ก็คือเพชรลำสินนะครับ สกสุหายยิมไป เพชรลำสิน
แดงนะครับขวาถีบ เป็นมวยขวา
ทั้งคู่ซ้ายคอยแย่ไปเรื่อยครับคลังอาวุธ
พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ตัดล่างนี่แก่น
ศักดิ์แม่นธนาดิตแล้วก็แก่นศักดิ์สอง
จิตค่าตัวสูงสุด สามแสนห้า ยอดมวยหลายพศด้วยนะครับ แก่นศักดิ์ส.
เพลินจิต นี่แหละว่ามวยเนี่ยมันออกมาแต่ละ
แต่ละนัดนี่แต่ละวันเนี่ยบอกว่าอะไรก็เกิด
ขึ้นได้ยี่ห้อวันทรงชัยเนี่ยหลายคนบอกว่า
วันนี้นะไอ้เจ้าแดนชายเล็กนี่แบร์เบอร์ไข่วัน
นี่ต่อยาวปรากฏว่า เรียบร้อยหมดเลยแล้วมาแถมไอ้เจ้าเดอะวินเนอร์อีกตัวหนึ่ง สองตัวยก
สองตัวยกลง สามตัวเลย ถ้าจะมีเข้ากันวันนี้มี
เข้ากับไอ้เจ้าฉลามศึก แต่อีกสามตัวไปเลย เข้า ตัวเดียวเลยวันนี้ เรียบร้อยหมด
เข้าเพชรหมดเลย ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุ
วันครับเกจิอาจารย์บอกแบแบโบโบแบแบนี่เรียบ
ร้อยมาเยอะแล้ว ถึงบอกว่าความเชื่อถือตรงนี้แฟนมวยถึงเป็น
ที่ยอมรับของแฟนมวยนะเพราะว่ามวยยี่ห้อวันทรงชัยเขาบอกเล่นมวยวันทรง
เลยแล้วลองลองแล้วรวยลองมวยวันทรงชัย นี่คือยอดมวยไทยรัฐครับทุกวันเสาร์ติดตาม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
สีแดง นี่น้ำเงินมาพร้อมกับลูกหนักเลยครับน้ำเงิน แก่นศักดิ์ลูกเขาขวาง
เจ เอส พี ราชบุรี อืมโอ้หันลูกนี้สวยครับ จ่อล่างคืนมาแม่คู่นี้ดวลกัน
จังหวะเจาะยางเลยนะนี่เดี๋ยวก็รู้พี่ป่ายางใครจะแฟบ นัดกันมาหรือเปล่า
เจาะยางลูกเดียวนี่ขึ้นบน

มวยทรงนี้นี่อยู่ที่ว่าการซ้อมสภาพร่างกายเนื้อนมไข่นี่ขาดไม่

อย่างที่เราบอกตอนต้นรายการนะวันนี้
นักมวยคนไหนหมดแรงนี่เราสันนิษฐานว่าแอบไปฉลองปีใหม่มาแน่เลย
เอาเป็นช่วงของปีใหม่มันห้ามกันไม่ ได้ ปีใหม่ พอดี
นักมวยนี่แม่ถ้าขึ้นรายการช่วงปีใหม่นี่ต้องขยันฟิตซ้อมด้วยนะ

คลังอาวุธนี่มีสะดุ้งเล็กน้อยนะครับ
บริเวณพับนอกแข้ง ซ้ายเนี่ย ชี้กัน
มาถึงตรงนี้แล้วก็ยังยังดูไม่ได้

คังอาวุธน้ำเงินคือแก่นศักดิ์

เดี๋ยวมันรัดวงจรแล้วยุ่งซ้ายไป

ศึกยอดมวยไทยรัฐเอาช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วย
มอบรางวัล สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อก
แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทพี่ชัยให้ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

วัน นี้มวย คู่แรกยังดูเชิงกันอยู่ครับ มวยคู่นี้ดาวรุ่งนะครับ

เป็นมวย จังหวะ ด้วยกันทั้งคู่ครับ พี่เลี้ยงลง

แก้มือนี่สามคู่นี่แก้มือได้หมดสามคู่เลย
เออวันนี้เป็นศึกล้างตานะ

ยกที่สองคู่นี้ ยกที่หนึ่งนี่แม่ดวลแข้งกัน
ลักษณะนี้ตื่นเต้นร้าวใจเลยนะครับ
เสาร์ที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

แม่พอหันล่างไปแล้วมันมีสะดุ้งไงพี่ป่า

ดูเกมมวยคู่นี้แล้วไม่น่าจะครบกำหนดนะ
ลักษณะนี้ไปเร็วมาเร็วมาเร็วเค็มเร็วอีกแล้ว
มีสิทธิ์มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ

น้ำเงินออกอาวุธหนักหน่วงรุนแรงเหมือนกันนะนี่
แม่บวกกันนี่แบบ ตัดเจาะยางพยายาม

ขวาอย่างเดียวเลยขวาล่างสลับบน

เต็ม ดังบึกเลยนะ

ขยับล็อกแทงด้วยซ้าย
แทงมิดเลยมิดด้ามเลยครับ
ดอก ดูดูล็อกล็อกล็อกแล้วตีครับ

น้ำเงินนี่ตีหน้าขาอย่างเดียวอยู่แล้ว
พยายามจอดล่างนะครับไม่เตะสูงน้ำเงิน

แดงนี่ถ้าพลาดนิดเดียวนี่หล่นเลยนะพี่ป่า
นี่คือความมันของยอดมวยไทยรัฐนะครับ

แล้วแทงย้อนขึ้นนี่เจ็บปวดมาก

ตัวเล็กจับบนหายากนะ

แข้งขวาลำตัว คลังอาวุธ ขยับเดินโอ้ยเจอศอกฟันด้วยศอก ศอกคืนแม่คู่นี้อาวุธทันกันด้วย
ศอกมาศอกคืนน้ำเงินนี่ดูตั้งใจมากเลย
พยายามจะออกแบบเอาเนื้อเนื้อเน้น
ออกแบบไม่พร่ำเพื่อด้วยนะแก่นศักดิ์
รูปร่างได้เปรียบแล้วฟันด้วยศอกขวา

ตัดล่างแก่นศักดิ์

ข้างอาวุธเจอยับไส้แล้วเจอแข้งซ้าย

เขาเรียกว่าเสียบแทงแทงเสียบเพื่อชัยชนะ
ต้องดูยาวเลยครับคู่นี้

ใหม่ ปะทะตรง

แก่นศักดิ์ตัวเล็กกว่าครับ หมดยกที่สอง

ฝ่ายแดงคางวุฒิครับ ดักโอ้กระทุ้ง

ออกอาการเลยแต่ก็มีสับศอกซ้ายโต้ครับ
ครับมวยมวยของเรานี่คู่ที่ห้านี่
จะเริ่มยกที่สามแต่คู่ยกที่สองที่ผ่านมานี่ต่างทั้งคู่
ต่างแลกอาวุธกันครับ อย่างเมามันเลยครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณธิวัฒน์ครับ
ไปพอดีครับยกที่สามดีกันคนละแบบครับ
น้ำเงินนี่ได้ลูกหนักแต่ตัวเล็กกว่า

นี่เตะพับในเตะพับนอกนี่ทำได้ดีนะครับ

แต่เกงสีแดงคลังอาวุธนี่ตัวใหญ่กว่า

เนี่ยแม่โดนแข้งนี่เอียงตามแข้งเลย

ได้ความใหญ่นี่น่าจะเป็นประโยชน์ได้เยอะเลยครับ

มาถึงยกที่สามนี่ต้องใช้ความใจให้เป็นประโยชน์ครับ

แต่น้ำเงินจับตัวเล็กเนี่ยจับไม่เสียเปรียบนะพี่ป่า
จับเหนียวจับดีแต่เจอลูกค้ำนี่ตัวเล็กจับตัวใหญ่มันก็ลำบาก
ค้ำแล้วแทงเข้าไปนี่มันเห็นเนี่ยเขาบอกว่ามันเข้าตาแถวบ้านบอก อืม เข้าตาต้อง
ล้างออก อย่าไปปล่อยมันไว้ไม่ได้ ตามันจะช้ำ ต้องล้างออก จะเป็นงั้นเดี๋ยวต้องล้างตานะเดี๋ยวต้องล้าง
ตอนนี้เข้าไปยันค้ำแล้วแทงไปเรื่อยครับ
มวยตัวใหญ่กว่าสูงกว่าเนี่ยพอยกขึ้นไปนี่มันเห็นเลย ไอ้จะไปจับเข่าเขาในตัวตัวอย่างมันมีเห็นแล้วไอ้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

ยกที่สี่ ตอนแรกๆแม่ดูเหมือนจะกินนิ่มๆนะถ้าน้ำเงินมีโต้แบบนี้เกงสีแดงก็เหนื่อยเหมือนกันนะพี่ปะ
เนี่ยใช้จังหวะขวายาวๆขวายาวๆออกไปแบบเนี้ยใครจะยุบใครจะย่นนิดเดียวลำบากเลย
คลังอาวุธแดงแก่นศักดิ์น้ำเงิน แม่ขวาจัดเลยวันนี้
ยกที่สี่ออกมาโดนเข้าไปห้าหกแข้งแล้วเอารัดเอวถ้ารัดเอวแบบนี้พอได้เสียหน่อยพี่ป่า
ตัวเล็กไปจับบนมันผิดผิดธรรมชาติผิดประเภทไปหน่อย
อ้าว ตัวเล็กล้มดังด้วยตัวใหญ่ล้มดังด้วย
ขวา แม่ ยกนี้ออกมาอ้าวอ้าวล้มบ่อยๆแบบนี้ดีไหมพี่ป่า
ว่าเป็นการแก้เกมมาดีครับทางด้านแก่นศักดิ์
ขวาไง แต่เจอลูกแทงแล้วต้องแก้ให้ได้
ล็อก ล็อกอีกแล้ว ล็อกแล้ว ล็อกแล้วเดี๋ยวโดนแดงแทงอะ
ล็อกแล้วตี แน่ถ้าล็อกแบบนี้ก็เสร็จแดงเลยพี่ป่า ก็รู้
กำลังยังแข็งแรงทั้งคู่นะ ล็อก
ล็อกแล้วแบบนี้สวยงาม แน่ เออ ถ้าลงปีกไม่แน่ นะ
ถ้าจับลงล่างจับปีกแบบนี้โอเคหน่อย เดินแทงซ้าย
คลังอาวุธขวา เดินแทงขวา คลังอาวุธชักช้าไม่ได้แล้วแม่
โดนแข้งขวาต่อกินไปเยอะ แทงไปเรื่อยครับ

แทงน้องมันสะเทือนถึงพี่ทุกดอก

โอ้โห

แทงแล้วมันบิดมามันเข้าเหลี่ยมพอดีไง

หน้าหงายไปลำตัดแม่ประยูนไปนิดนึงครับ

ต้องอาศัยวินาทีทองให้เป็นประโยชน์ด้วย

มีซุดมีโอ้โหลงมาอยู่ข้างล่างเสียหายแล้วครับ
ล้มลงไปสามทีแล้วนะลุกช้าอีกต่างหาก

ไปหา ผู้แพ้ ชนะ อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าว

สามนาทีสุดท้ายต้องลุ้นกันยกสุดท้ายแล้วครับ

คุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตี
ตามเสียงเชียร์จริงครับแก่นศักดิ์นี่

หน้าบานเป็นลำตัดแม่ประยูนเลยครับ

ผ่านมาสี่ยกครับนี่ภาพช้ายกที่สี่ครับ
ฝ่ายแดงทางอาวุธฝ่ายเดินเข้าหา
ปั้มแทงเข่าโดนฝ่ายน้ำเงิน
แก่นศักดิ์นี่หักล้มไปเลยครับลงไปนอนกลิ้งเลยครับ
ศักดิ์นี่ต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าหน้าเลยครับ
ดักแทงเข่าเข้าลำตัวอีกงามๆหลายดอกครับ
โอ้โหพลิกสถานการณ์แล้ว มวยครับคู่เออ

ยกที่สี่นี่แรงขึ้นมากางเกงสีแดงแผ่วลงไปนิดนึงนะครับ
ยกที่สี่ใช้จังหวะวางแข้งขวางามๆได้หลายทีแล้วก็เล่นเอากางเกงสีแดงล้มไปอยู่ข้างล่างหลายทีเหมือนกัน
ทำท่าจะหมดเหมือนกันเดี๋ยวดูสามนาทีกางเกงสีแดงฮึดขึ้นหรือเปล่าพี่ป่า
เป็นยกสุดท้ายยกแห่งการหาผู้ชนะครับคุณผู้ชม
ร่วมให้คะแนนไปด้วยครับกับมวยคู่นี้ครับ
ติดในเดินติดได้ตลอดแล้วแทงครับคังอาวุธ
สนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจเข้มข้นเลยนะครับนี่เป็นหลังผู้นำรายการแล้วเอาล้อต้อยปีกแบบนี้จับบนด้วย
ว่ายังไง แหมตีเอาเหลี่ยมแล้วโอ้ ส่งมุมไปเลยลูกนี้
ไอ้มวยเจอแบบนี้นี่เสียหายเสียทรงเสียรูปเสียคะแนนหมดครับ แม่
แล้วมวยทำท่าจะหมดนี่เซียนมวยมันไม่รอแล้วไง
สำล้อไม่รอแล้วไงพี่ป่าถ้ามวยหมดแรงเนี่ยสำล้อไปเลย

ไม่มาก็โบกฟรีไง โบกฟรีตีตั๋วเปล่า
รถหมดรถหมด มันค่ำแล้ว รถหมดรถหมด ต้องไปรอใหม่
ยังตีอยู่นะยังตีอยู่ อยู่ในช่วงปลายยกนะครับ
ยังตีอยู่ครับแต่จะทันหรือเปล่า หนึ่งนาทีกว่ายกสุดท้าย
วันนี้เปิดก๊อกสองมาก่อนเลยครับกางเกงสีน้ำเงิน
ต้องยอมรับว่าการออกอาวุธของแก่นศักดิ์ที่ออกได้ทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
มันเดินไวเน้นหมัดแล้วตอนนี้คลังอาวุธ
ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย

แตกหรือเปล่า โดนเข้าไป เต็มๆเลยนะแม่เจอเม็ดนี้ เต็มๆนะ
ขวา ในช่วงปลาย
คำถามมันมีอยู่ว่าทันหรือไม่ทัน
โดนเยอะก็จริงแต่มันยืนหยัดอยู่ได้นะ
แล้วมันโต้ตลอดด้วยดิแก่นศักดิ์
แม่มวยตรงนี้น่าสนใจเลยนะพี่ป่า
เป็นมวยที่ออกอาวุธใช้ได้เลยนะตัวเล็ก

ถึงตรงนี้แล้วนี่ทางอาวุธนี่ถึงกับมองแล้วอย่างก็สารภาพเลยอะ

เร่งเยอะทำแล้วทำเท่าไหร่มันทำไมอยู่ได้ยังไง
มันไม่ยุบมันน่าจะตายตั้งแต่ยกสามแล้วนะพี่ปาก
กระทุ้งเข่าซ้ายเข่าซ้ายเข้าไปนี่น้ำเงินทนได้

บอกว่าเป็นคู่ปิดเป็นคู่พลิกล็อกปิดท้ายรายการของยอดมวยไทยรัฐอีกวันหนึ่งครับ

ฝ่ายน้ำเงินคือแก่นศักดิ์ฝ่ายแดงคือคังอาวุธ

ยืนหยัดอยู่ได้นะทำท่าจะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยดีนะโดนโดนมาก

ต้านอยู่พอต้านอยู่ตัวเองกลับมาสวยเลย แม่หมด จริงๆแดง อยู่ ได้และทำได้ดีด้วยนะ
ครับ รอกันสักครู่นะครับ หมดจริงๆครับ
ชัดเจนครับ น้ำเงินนะครับ
คลังอาวุธสกสุงัยยิมไป

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ

อย่าตั้งสี่แต่วัน